พาไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
เลิกราแต่ไม่เลิกรักอีกแล้วอดีตสามีค่ะตามหึงหวงภรรยาเก่า
คิดว่าภรรยาเก่าเนี่ยไปมีคนใหม่นะคะบุกไปยิงยิงถึงที่บ้าน
แต่เคราะห์ดีมากค่ะฝั่งอดีตภรรยาเนี่ยรอดตายหวุดหวิดค่ะ

แต่ฝั่งคนก่อเหตุนี่สิคะ

ตามไปรุมตะครุบตัวมานะคะ

ศีรษะไปฟาดเข้ากับกระถางต้นไม้
สำหรับอดีตสามีคนก่อเหตุรายนี้ค่ะ
ก็ต้องลงพื้นที่ไปดูที่เกิดเหตุในบ้านพัก
พื้นที่หมู่ที่สามตำบลไผลล้อม
อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
คือเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่คืน สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา

ที่เกิดเหตุพบร่องรอย
การต่อสู้รอยกระสุนตามผ้าม่านแบบนี้ค่ะ
ผู้บาดเจ็บฝ่ายหญิงอดีตภรรยาเนี่ยชื่อว่านางสาวธิติการพวงมาลัยอายุ สี่สิบสอง ปี
ถูกยิงเข้าที่หลังนะคะแต่ว่ากระสุนเนี่ยถากเป็นแผลสองรู
ญาติรีบนำตัวเธอไปส่งโรงพยาบาลภาชีก่อนหน้านี้แล้ว
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะเย็บไปทั้งหมดห้าเข็มค่ะ
ส่วนมือปืนเป็นอดีตสามีชื่อว่านายเอกพลตรีพารายุสี่สิบเก้าปีนะคะ
ญาติพี่น้องของฝ่ายหญิงเขาช่วยกันตะครุบตัวไว้ได้ทันควัน
พร้อมกับปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุสภาพคือสะบักสบอมมาค่ะ
จากการถูกบรรดาญาติเนี่ยรุมจับแล้วก็ นายคนนี้นายเอกพลเนี่ย ไปพลาดค่ะ
สะดุดตอนที่ วิ่งหนีแล้วล้มหัวไปฟาดกับกระถางต้นไม้
สมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักเลยนะคะ
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเดียวกันค่ะ
คุณผู้ชมคะมีภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุ
แล้วก็ญาติช่วยกันจับนายเอกพลคนนี้ไว้ได้
สภาพอ่วมอรไทยเดี๋ยวมีบรรยากาศตอนนี้ให้ดู

วันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณนฤทธิบุญนิ่มนะคะ

แล้วก็ไปสอบถามนางสาวเบนจมาศพวงมาลัยอายุสามสิบหกปี
คุณเบนจมาสเนี่ยเป็นน้องสาวของคนเจ็บนะคะ
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุตั้งแต่ช่วงเย็นแล้ว
นายเอกพลอดีตสามีของพี่สาวมาที่บ้าน
แล้วก็นำปืนออกมาขู่พี่สาวบอกว่าเดี๋ยวจะยิงยิงคนข้างบ้าน
เพราะคิดว่าคนข้างบ้านเนี่ยเป็นแฟนใหม่ของพี่สาว
พี่สาวเลยไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แต่พอมาถึงตำรวจมากลับไม่พบนายเอกพล
ตำรวจเขาก็เลยกลับไปค่ะ
หลังจากนั้นนะคะสักประมาณช่วงหัวค่ำ
นายเอกพลเนี่ยย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่บ้านหลังนี้แหละค่ะ
คราวนี้มายืนตะโกนเลยตะโกนด่าพี่สาวที่หน้าบ้าน
ก่อนที่ทั้งคู่เริ่มจะมีปากเสียงกัน
ทีนี้พี่สาวเธอทนไม่ไหวแล้วค่ะ
ทนไม่ไหวเพราะนายเอกพลเนี่ยหึงไม่เข้าเรื่อง
ทั้งที่ก็เลิกรากันไปแล้วนะคะ
คือลักษณะเลิกราไม่เลิกรักอะนะคะ
ก็เลยเข้าบ้านไปจะไปหยิบโทรศัพท์
แจ้งตำรวจอีกรอบหนึ่งเนี่ยพี่สาวนะคะ
เอกพลวิ่งตามมาพร้อมกับปืนลูกซอง

ก่อนที่จะวิ่งหลบหนีออกมา
แต่ว่าเคราะห์ดีมากที่ญาติญาติช่วยกันจับตัวนายเอกพล
เอาไว้ได้นะคะ น้องสาวคนเจ็บค่ะให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าจริง ๆ แล้วนะ คุณนักข่าวสองคนเนี่ยเขาเลิกรา
มาเกือบสองปีแล้วนะอูนานนะเลิกรากันมาเกือบสองปีแล้วแต่ฝ่ายชายเนี่ยเหมือนจะไม่ยอมตัดขาดสักที
ยังตามหึงตามหวงตลอดเวลาค่ะเห็นพี่สาวคุยกับผู้ชายคนอื่นไม่ได้เลยนะคะ
หากนายเอกพลอดีตสามีรู้ก็จะนำปืนมาข่มขู่ที่บ้านแบบนี้
ที่ผ่านมาเคยแจ้งความไว้แล้วแต่นายเอกพลก็ไม่ยอมหยุด
ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนักที่สุดเลยนะคะคือนายเอกพลเนี่ย
ลักษณะคือตั้งใจมายิงพี่สาวกะเอาให้ตายอันนี้น้องสาวบอกนะคะ
ทั้งที่วันนี้ที่บ้านจะมีงานทำบุญครบหนึ่งร้อยวัน
พ่อเสียชีวิตแต่กลับมาเกิดเรื่องนี้ซะก่อนค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาลาวีเขาไม่ยอมเลิกไงเขาลาวีเขามาขู่ว่าใคร
ถ้ามีใหม่ก็คือเขาจะฆ่าทั้งคู่แต่แกก็ไม่ได้มีใหม่แก
ก็อยู่กับลูกก็มาดูมาแอบดูเดินดูเดินอะไรอย่างเงี้ย
บ่อยมากแจ้งความก็บ่อย

ก่อนหน้านี้เคยเอาปืนมาขู่บ่อยไหมฮะ

เขาไปอวดอวดบ้านนู้นให้ให้มาเล่าให้ฟัง

เป็นเครือญาติกันให้ให้มาบอกให้เรากลัว

เราเรามาบอกให้เราอย่างนี้เราก็แจ้งความตำรวจกันมาตำรวจก็มามันก็ไป

แล้วก็พี่ชายเข้ามาก็รุมมาตุ้ม

กระถางเต็มเลยเนี่ย

นายมาตุภูมิพบสมัยอายุ๒๐
เล่าให้ฟังว่าผู้ก่อเหตุเป็นพ่อเลี้ยงค่ะ
เวลาแม่ไปคุยกับญาติผู้ชายคนอื่น
ก็เอาปืนมาขู่ขนาดเป็นญาตินะคะ
คือคุยกับผู้ชายไม่ได้เลยอะเอาปืนมาขู่ค่ะ
แล้วก็เคยพูดว่าถ้าไปคบผู้ชายคนอื่น

วันเกิดเหตุพ่อเลี้ยงก็พยายามจะยิงแม่ซ้ำด้วย
แต่โชคดีที่นายมาตุภูมิบอกว่าผมมาเห็น
ก็เลยวิ่งไปชาร์จตัวพ่อเลี้ยงเอาไว้ได้ทัน เขามีปากเสียงกันเหมือนทะเลาะกันนะพี่ แบบท้าทายกันอะ มันก็ไม่มีใครยอมใครเนาะถึงว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวยิงเลย แล้วแม่เขาบอกว่าแม่ยิงมึงก็มาอย่างเงี้ย แบบ ท้ากันเนี่ย อืม อืม อืม อ๋อ ท้าทาย คือแม่ก็คิดว่าไม่กล้าจะยิง ไม่กล้ายิงแม่บอก ใช่แม่เข้าไปในบ้าน เออหลังจากนั้นก็เข้าไปในบ้าน ครับ

ก็ชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิง
ผมก็ นึกว่าแม่ไม่โดนไงแบบ ผมก็วิ่งเข้าล็อกเลย

แล้วปืนเหมือนว่าปืนมันขัด

ผมเนี่ย เออ แม่ขนาดโดนยิงก็วิ่ง แล้วเขา ไม่เป็นไรเหรอแม่ ใช่ช่วย วิ่งมาช่วย เขาเริ่ม
เขาบอกว่าเขาแสบแสบหลัง

ทีนี้ค่ะชาวบ้านที่ไปช่วยกันจับตัวในเอกพลนะคะก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมบอกว่า
ก็แปลกมากนะที่นายเอกพลเอาลูกซองสั้นมายิงนางสาวธิติการแบบระยะเผาขนเลย ค่ะ
แต่ว่าเธอไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนักกระสุนถากคือเจ็บนิดเดียวที่หลัง
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะพุทธคุณของกำไรหลวงพ่อรวยวัตโก
ที่นางสาวธิติการใส่ติดตัว
ทำให้กระสุนแค่เฉียวแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ คนเจ็บวิ่งหนีเข้าห้องมันยิงปั้ง แต่ทำไมไม่เข้า
ป้องเข้าไปเนี่ยนี่รูนี่

ตำรวจตอนนี้ยังคงเฝ้าตัวนายเอกพล

หายดีซะก่อนต้องมีการอายัดตัวออกมา

เบื้องต้นตำรวจบอกว่าได้มีการแจ้งสี่ข้อหา
หนักสุดคือพยายามฆ่าผู้อื่นนะคะ
ข้อหาที่สอง สาม และสี่เป็นความผิดเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนค่ะ
ทั้งเรื่องของครอบครองพกพาแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะ

โปรดติดตามตอนต่อไป